กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนายไพบูลย์นิติตะวัน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐ
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ กับผมขออภิปราย
ปิดในฐานะที่เป็นผู้เสนอ ร่างรัฐธรรมนูล แก้ไขเพิ่มเติม
ที่ลงนามโดย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่งร้อยสิบท่าน
ท่านประธานครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ พรรคเสนอนั้น
ก็อย่างที่เคยกราบเรียนไว้ว่า เป็นร่างที่ จัดขึ้น
โดยใช้หลักแสวงจุดร่วม
สงวนจุดต่าง ของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เพื่อที่จะให้การแก้ไขรัฐมนูลนั้น
เป็นไป ตามความเห็น ของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ดังนั้นเราจึง นำร่างที่พูดคุยกันใน ที่ประชุมของกรรมาธิการ
ศึกษาปัญหาการแก้ไขรัฐมนูล
นำมายกเป็นร่างขึ้นห้าประเด็น สิบสามมาตรา
ท่านประธานครับในที่ประชุม
คณะกรรมธิการของสภาผู้แทนราษฎร
ก็มีการพิจารณา วิพากษ์วิจารณ์ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ กันอย่างมากมาย
จนกระทั่ง นำไปสู่การแก้ไขเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ

ผมก็ได้แจ้งต่อเพื่อนสมาชิกว่า
ผมรับโดยหลักการทั้งล่าง
แต่ก็มีหลายประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วย
ประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วยนั้น
ผมไม่เห็นด้วยโดยสุจริตครับ

หลายเรื่องการที่ รัฐมนูลร่างโดย

ผมว่ามีอคติมากเกินไป
ท่านร่างรัฐมนูลในลักษณะที่
เอาแบบ ความรู้สึกของตัวเอง
ที่มองในมิติเดียว
จนกระทั่ง ไปทำให้

คุณพระมาทดรนายศิลปะพุทธ

ซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูลที่เสนอมานั้น
ผมพูดตรงๆครับผมคำนึงถึงท่านเพื่อนสมาชิกสส

เพราะท่านเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย

ดังนั้น ท่านทุกท่านทั้งสี่ร้อยกว่าท่านในที่นี้
ท่านก็ผ่านการเลือกตั้งต้องสัมผัสกับประชาชน

มีปัญหาทุกร้อนของประชาชน

หาทางที่จะแก้ไขเยียวยาให้กับประชาชน

รัฐมนูลไปสร้างอุปสรรค

แล้วก็ในฐานะ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรก็เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะ แก้ไขกฎหมาย
เพื่อที่จะ ปลดล็อกให้เราเข้าไปช่วยเหลือประชาชนไม่ได้
เราจะเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยได้อย่างไรครับ

ผมจึงเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไม่ว่าจะมาจากพรรคซีกฝ่ายค้าน
หรือพรรคซีกรัฐบาล

เราต้องแก้รัฐมนูลครับ
ในประเด็นที่เราเห็นตรงกันว่า
แก้ไขไปเพื่อสร้าง

หนทางที่ถูกต้อง

ประเด็นแรกเป็นประเด็นเรื่องสิทธิเสรีภาพ
รัฐธรรมนูลหกศูนย์

ในหมวดว่าด้วยกระบวนการยุติธรรม

ให้เป็นประโยชน์กับท่านประชาชน
นี่ปรากฏอยู่ในร่างรัฐมนูล
ฉบับที่พรรคพลังประชารัฐเสนอ

เพื่อที่จะแสดงความจริงใจและจริงจัง

ระบบเลือกตั้งตามแบบปี สองพันห้า

มีความเหมาะสมมากกว่า
เราก็เห็นด้วยเพื่อให้เดินหน้าไป
เพราะว่าในส่วนผมนั้น

สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ที่ท่านไปสัมผัสกับประชาชน

สองใบโดยเหตุเดียวครับท่านประธาน
เพราะว่าการได้บัตรสองใบก็เป็นมีสิทธิ์ขึ้นมา

อีกใบหนึ่งสสบัญชีรายชื่อ
ก็เป็นการใช้สิทธิ์ที่มีถึงสองใบก็คือสองครั้ง

มากกว่าบังคับให้ใช้บัตรใบเดียว

แต่มันไม่มีระบบเลือกตั้งบัตรสามใบ

แล้วก็คุยกับเพื่อนสมาชิก

เราก็จึงเสนอให้แก้ไขบัตรเลือกตั้งเป็นสองใบ

ผมเห็นการอภิปราย ของท่านสมาชิกวุฒิสภา

ท่านอภิปรายยังกับท่านรู้เรื่องการเลือกตั้ง

บางครั้งผมฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ
ทั้งที่ผมเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งไม่ผ่านการเลือกตั้งมาเหมือนกัน

ประชาชนที่ท่านออกเสียงลงคะแนน
ดังนั้นถ้ากลไกจะเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบ
หรือแม้จะใบเดียวผมไม่ได้ว่าอะไรทั้งสิ้น
ท่านต้องให้สิทธิ์ของประชาชน

ออกเสียงเลือกพรรคที่ท่านเห็นชอบ

ท่านสมาชิกวุฒิสภาบางท่าน
ที่ท่านก็มีหนึ่งเสียงเท่ากับผมเนี่ย
ท่านแสดงความคิดเห็นก็มีสิทธิ์ของท่านล่ะครับ

แต่ช่วยคำนึงถึงความรู้สึก
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องปฏิบัติโดยตรงด้วย
อย่าพูดแต่ด้านเดียว

ถ้าผมจะพูดถึงปัญหาของการมาของสมาชิกวุฒิสภาแล้ว
พูดได้เป็นวันครับท่านประธาน
ดังนั้นการเสนอให้แก้ไขระบบเลือกตั้ง
บัตรสองใบตามที่พรรคพลังประชารัฐเสนอนั้น

เพื่อที่ให้ สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ได้ เสนอตัวให้ประชาชนได้เลือกอย่างสง่างาม

ซึ่งท่านพักท่าน สุทินผมขออนุญาตเอ่ยนาม
ท่านก็ได้อภิปรายนำเสนอประเด็นในเรื่องเหล่านี้ไปแล้ว

ทุกอย่างนะเราทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรด้วยกัน

ต้องให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกเราได้อย่างเต็มที่
ท่านประธานครับเรื่องบัตรเลือกตั้งนั้น
พรรคพลังประชารัฐสนับสนุนบัตรสองใบ
ด้วยเหตุว่าเป็นความถูกต้อง
เป็นการให้สิทธิกับท่านประชาชนเพิ่มขึ้น

แล้วการคิดคะแนนนั้นคิดคะแนนให้ชัดฮะ บัตรใบเดียว
คิดว่าผู้สมัครชอบคนไหนก็เลือก
บัตรสองใบบัตรใบที่สองเลือกพรรคก็เลือกพรรค
เมื่อประชาชนท่านชอบพรรคไหนให้คะแนนกันมาแล้ว
คำนวณได้สอสอเท่าไหร่ก็แยกกันไป
ในเขตก็แยกกันไปก็เป็นระบบที่ถูกต้องแล้ว

ผมเคยเป็นกรรมธิการในสมัยท่านอาจารย์บรศักดิ์
ขนาดผมเป็นกรรมธิการผมยังคำนวณไม่ถูกเลยนะ
เอาเข้ามามันยิ่งสร้างปัญหาไปใหญ่นะครับ
อย่าไปคิดอะไรที่ได้แต่คิดครับ
ท่านก็ต้องคำนึงถึงการปฏิบัติด้วย
ในส่วนที่สามฮะในประเด็นที่สาม
ทางพรรคพลังประชารัฐเสนอเรื่องพระราชบัญญัติงบประมาณ
รายจ่ายการแก้มาตราหนึ่งสี่สี่
ก็เสนอโดยบริสุทธิ์ใจครับ
เจ้าหน้าที่งบประมาณ บอกมีปัญหามาก
แล้วท่านก็มาตรานี้ก็ใส่ซะเต็มที่เลย

การเขียนรัฐมนูลแบบชนิดที่
ท่านลองเป็นผู้ที่ถูกบังคับโดยรัฐมนูลฉบับที่ท่านเขียนดู
แล้วท่านจะรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม

ไม่มีใครเขาจะไปโกงอะไรอย่างนั้นล่ะครับ
ผมไม่เคยเป็นกรรมธิการงบประมาณ
แต่ผมเห็นผมเคยเป็นในสมัยเป็นวุฒิสมาชิก
แต่ตอนเป็นสสผมไม่เคยเป็นครับ
แต่ผมเห็นกฎหมายในฐานะเป็นนักกฎหมาย

เมื่อเกินไปก็เสนอแก้เพื่อให้มันถูกต้อง
ไม่ได้คิดจะไปโกงใครแล้วครับ
แล้วใครที่จะมาพูดอะไรกันมากมายนั้น
โดยเฉพาะเพื่อนสมาชิกที่เป็นซีกของสว
อดีตเคยทำงานร่วมกันกับผม
ผมเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม สี่สิบ สว
ผมทำงานมาโดยตลอดผมมีความซื่อสัตย์สุจริต
ไม่เสนอเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับโกงชาติล่ะครับ
แต่ผมเป็นคนจริงใจจริงจัง
แล้วก็เสนอด้วยความบริสุทธิ์ว่า
จะเป็นประโยชน์ต่อการทำหน้าที่
ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

แต่ท่านพูดเอาดีเข้าตัวมากเกินไปครับ
ท่านประธาน ผมฟังแล้วไม่สบายใจ
แต่ยังไงผมก็ต้องขอบคุณท่านพลเอก
สิงห์ศึกนะฮะที่ท่านกรุณา
ได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

ร่างของพรรคพลังประชารัฐที่เสนอแก้หนึ่งสี่สี่
แล้วก็เรื่องหนึ่งแปดห้ามานั้น
มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องความรู้สึก ของ สมาชิกสว.
แล้วก็อยากจะให้ปรับปรุง
แล้วก็ผมก็รับปากที่ประชุมแล้วว่า
จะไปแก้ไขในชั้นกรรมธิการ

แล้วเราก็ตั้งใจจะแก้ไขให้ได้
เพราะชั้นกรรมธิการมีถึงสามชั้น
ก็คือในการพินากรรมธิการ
แล้วยังจะต้องมาโหวตในที่ประชุมสภาแห่งนี้
แล้วสุดท้ายยังมีวาระที่สามอีก

ท่านก็สามารถที่จะ ดำเนินการให้
ร่างรัฐธรรมนูญที่มีมาตราที่ท่านท่านตั้งข้อรังเกียจนั้น
ไม่ต้องผ่านสภาก็ได้
แต่ท่านก็บอกไม่ได้ครับ

ผมว่า โอ้ถ้าท่านดีขนาดนี้ฮะ

ดังนั้น ความตั้งใจจริงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น
ก็คือมีอะไรเราก็อยากจะแก้ไข

แต่ถ้าท่านคิดว่าสว มีสถานะที่ต้องเป็นผู้มีแต่ความถูกต้อง
สมีแต่ความไม่ถูกต้อง
มันจะไปกันไม่ได้ครับในอนาคตนะฮะ
ดังนั้นเรื่องมาตราหนึ่งสี่สี่มาตราหนึ่งแปด
ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านพลเอกสิงห์ศึก
สิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่ทำความเข้าใจกับสังคม

เจตจำนงแล้วเราจะแก้ไขให้

ผมยังอยากยืนยันอย่างเดิมนะครับ

ก็ถ้าไม่พอใจก็แก้ไข
แต่ในประเด็นสุดท้ายครับท่านประธาน

การอภิปรายปิดในครั้งนี้
เพื่อที่จะบอกให้ถึงว่า

หลักการการตรวจสอบนั้น
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราก็เป็นห่วง
เราก็เป็นห่วงเหมือนกันนะฮะเราก็อยากจะทำ
แล้วก็การแก้ไขรัฐมนูลเราก็อยากจะแก้
ในสิ่งที่เป็นอุปสรรคสิ่งที่จะทำให้ประเทศชาติเดินหน้าได้
ไม่มีใครเจตนาร้ายต่อประเทศชาติ
ดังนั้นผมก็อยากจะกราบเรียนท่านประธาน
ในฐานะที่เป็นผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐมนูล
ที่มีเพื่อนสมาชิกพรรคพลังประชารัฐหนึ่งร้อยสิบท่าน
ว่าเรามีศักดิ์มีสี
แล้วก็ มี ความรักชาติ
เรามีความผูกพัน กับประชาชนทั้งแผ่นดิน
เรายังตั้งใจครับ ตั้งใจที่จะทำหน้าที่
ในการที่อะไรไม่ถูกต้อง
เราก็อยากจะให้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
การแก้ไขรัฐมนูลก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
การแก้ไขรัฐมนูลให้ได้ความถูกต้อง

ทั้งต่อประชาชนต่อสังคมต่อทุกส่วน

ไม่ได้มีเฉพาะซีกสมาชิกวุฒิสภาเท่านั้น
สสก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันครับ
ผมต้องขออนุญาตก่อนที่จะปิด สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิก
ไม่ว่า สภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ท่านสสวหลายท่านนะฮะที่เป็นกำลังใจ ให้กับการทำหน้าที่
ในการพิจารณาเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้
ขอให้ความจริงใจทุกประการนะฮะ
ก็จะนำมาซึ่ง ความสำเร็จของการทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ

สุดท้ายก็ขอขอบคุณท่านประธานรัฐสภา
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ทุกพรรค ทุกท่าน ที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ